ราแซ่บ by อาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย มามา

กลับเข้าสู่ช่วงที่สองมาอัปเดตดวงกันประจำสัปดาห์นะคะ

แปลว่าจะต้องเดินทางไกล

ขนส่งเด่นเป็นที่สุด
ด้านความรักมีความสุขประสบความสำเร็จ
จะเจอรักแท้จะเจอคู่ครอง

ใครที่ยังโสดก็จะเจอความรักที่ดี
เงินเป็นไงคะอาจารย์

เพราะว่าการเงินเนี่ยเขาบอกว่าจะได้โชคดีจากคนรัก

ทำงานธุรกิจร่วมกันก็จะสำเร็จ
ว่าใช้ได้เลย
ต่อไปค่ะผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
กุมภาพันธ์ผู้ที่เกิดเดือนนี้ได้เก้าคาถางานวุ่นวายมาก
ตอนนี้เนี่ยต้องดูแลเรื่องบริวาร
แล้วเมเนสหรือจัดการงานให้ดี
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นปัญหาได้สำหรับงานประจำ
การเงินจะดีมีลาบลอยฟลุกเกิดขึ้น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ย
เด่นมากในเรื่องของการเงินด้วย
ส่วนในเรื่องความรักเขาบอกว่าเจอคู่แข่งแล้ว

จริงแล้วเป็นเรื่องดีเพราะถ้าเรามองเรื่องดี
สมมุติว่าอาจารย์รักกับแฟนแฟนรักอาจารย์แล้วก็มีคนมาชอบแฟนอาจารย์
ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าแฟนเราจะไปชอบเขาหรือชอบเรา
ถ้าชอบเขาก็เรื่องของเขาถ้าชอบเราก็เรื่องของเรา

เป็นเรื่องของอาจารย์ เราเดือนสิงหาค่ะ

ถ้าเขาชอบคนอื่นก็ถือว่าซื้อใจไปเราได้ไม่ต้องเสียเวลา
จะได้ไม่เสียเวลาถ้าเกิดไปแต่งไปแล้วยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
แล้วเราก็จะได้เปล่งประกายแล้วทำอะไรดีให้กับตัวเอง
ก็อาจจะได้เห็นตัวเองในมุมดีมุมอื่นก็ได้ ใช่ใช่
ตัวเองเหรอคะแม่ อะไรนะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ

มองอะไรที่มันเป็นเรื่องดีเนี่ยชีวิตเราก็มีความสุข

ต่อไปค่ะผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมค่ะ ได้สาม
ทาสามคาถาสามทหารเอก

เลิศที่สุดบริวารเด่นแล้วก็ผู้ใหญ่ส่งเสริม
แปลว่าสิ่งที่คิดเอาไว้สำเร็จได้ด้วยตัวเราในการจัดการ
การบริหารและบริวารดี

สวดบารมีสามสิบทัศน์
ทานาบารมีสัมปันโนอะ
สวดบทนี้ อ่าใช่สวด อุปปารา
ส่วนบทนี้เป็นการที่นำบารมีคือความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาเจ้าน้อม

ดีและความรักจะได้มาจากเพื่อน
มีนานี่มหาเห็งมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ

แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่ ของเราปิดปิดปิดปิดปิด นี่วันเกิด ทำไมเยอะกว่าเราอะ ทำไมปิดปิดปิดอะ

ยอมน้อง ยอมเขายอมเขาได้พระรัศมี
พระรักษมีขึ้นมาแปลว่ารวยมีเงินมีโชคลาภ
ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นข้าราชการทหารตำรวจผู้ใหญ่ส่งเสริม
คือ เรื่องแรกก็คือเกี่ยวข้องกับในเรื่อง
มีคู่แข่งมีคนคิดร้าย
เออนี่ต้องดูแลนิดนึงต้องระวัง
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเลยก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ
สายตากับกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา
นี่ต้องดูแล ไม่น่าแม่มองไม่ค่อยเห็นอะ แล้วเรื่องนี้คู่แข่งคนที่คิดร้ายเนี่ยเรามีวิธีสวดอะไรไหมคะ ช่วยเขาแผ่เมตตา
การง่ายที่สุดเลยก็คือเราเนี่ยสบาย
ใช่ไหมความดีชนะทุกสิ่ง และก็ไม่ต้องดีเพื่อใครดีเพื่อดีดอพอดอ ทำดีก็ดีแล้ว ก็ไม่ต้องไปใส่ ดีเพื่อดี
ใจ อุ้ยชอบอะเราเราไม่ต้องทำดีเพื่อใครไม่ต้องทำดีเพื่อให้เขา แบบว่าไม่ต้องให้ ไม่ให้ใครมาเห็น ทำดีตัวเอง ไม่ต้องให้เขากลับใจ
มารักเราหรืออะไรไม่ต้องเราก็ทำดี
ดี นี่ความรัก ไปค่ะความรักค่ะอาจารย์ ได้ความรักพระลักษมีเด่นจะตาย หมายความ แม่

สุขความอบอุ่น แล้วก็ใครที่มีแฟนก็จะรักใคร่กลมเกลียวใครที่ยังไม่มี อา
มีเกณฑ์มีความรักเข้ามาแต่ว่า

มีเจ้าของแล้วมาชอบ

ต้องไปลุ้นต้องไปลุ้น อันนี้ไปลุ้นกันนะคะแต่ว่าต่อ

ได้ความยุติธรรมแล้วก็นักเดินทาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดเดือนพฤษภาจะมีเกณฑ์เดินทาง
ถ้าไปเที่ยวก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนำโชคที่ดีมาให้
แล้วก็ทิศใต้เป็นทิศที่มีพลัง
ความยุติธรรมแปลว่าข้าราชการทหารตำรวจ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญากฎหมายต่างเด่นมาก
ตกลงกันได้รู้เรื่องดี
ส่วนงานที่ต้องลงทุนและการเงินจะได้จากการเดินทาง
คือเงินเนี่ยจะมีจากการทำงานด้านต่างประเทศการเดินทางการติดต่อสื่อสาร
อีกเรื่องหนึ่งคือศิลปะศิลปินดารานักร้องนักแสดงต่าง

จะเจอความรักแต่ยังไม่ใช่คู่
เพราะงั้นเจอกันให้คบหาดูใจไปก่อน อ่ายกเว้นคนที่มีครอบครัวแล้วอีกเรื่อง เผื่อใจไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปปักใจ
แต่คนที่ยังไม่มีครอบครัวเจอกันช่วง
คบหากันไปก่อน พระรามเดิน อ่า
ไม่ใช่ค่ะ อีกสองเดือนนะคุณแม่งงนึกว่าปีหนึ่งมีสิบเจ็ดเดือน อีกสองเดือนนะคะต้องมารอลุ้นกันแล้วก็ไม่ได้รอลุ้นอีกแค่สองเดือนนี้เท่านั้นนะคะรอฟังประเด็นโหราแซ่บของเรา เดือนนี้เขาบอกว่า อีกสองเดือนแน่ ว่าว่า
หนุ่มสาวเดือนไหนที่มีเกณฑ์อกหักรักพัง
เพราะเขาคบเพื่อหวังผลประโยชน์ เจ็บ ปวด อือ ปวดอืม ทำไม ทำอย่างนี้มันเจ็บเนาะมันเจ็บอะเราไม่หวังเพราะว่า เราไม่ได้มี ประโยชน์ อ๋อนี่ไม่มีประโยชน์นี่ก็ ไม่มีประโยชน์เขา เป็นคนไม่มีประโยชน์แต่เนี่ยเห็นไหมคนจะเข้ามาหา คือไม่ได้มาด้วยหน้า มาด้วยประโยชน์ล้ เออเออ เออ
เอาเป็นว่าช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นเดือนไหน หวังว่าจะไม่ใช่แม่นะแม่โดนไปเยอะแล้วอะไม่เอาแล้ว